ดาริมะซูชิค่ะมูลค่าความเสียหายเป็นร้อยล้านบาทนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเข้าข่ายจะเป็นเรื่องของการช่อกงประชาชนเลย
ทีนี้กลุ่มผู้เสียหายก็มีอยู่สี่กลุ่มที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะคะ
กลุ่มคนที่ซื้อคูปองบุฟเฟ่๑เก้าสิบเก้าบาท

ทีนี้ทางลูกจ้างที่เป็นพนักงานของดารุมะค่ะ
หลายร้อยชีวิตนะพี่อุ๋ยเกือบสี่ร้อยคนอะ

เกือบสี่ร้อยคนทำยังไงจะช่วยเหลือเขายังไงได้บ้างนะคะ
ประหลัดกระทรวงแรงงานเจ้าที่ประกันสังคมสวัสดิการ
และการจัดหางานกระทรวงแรงงานตั้งโต๊ะเลย
รับเรื่องช่วยเหลือลูกจ้างพนักงานร้านดารุมะซูชิ
เพราะเขาโดนลอยแพ้แล้วไงตกงานฟ้าผ่าไงคะ
แต่ปัญหาก็คือจากการตรวจสอบ
พนักงานมี สามร้อยเก้าสิบห้า คน แต่มีแค่ เจ็ดสิบเอ็ด คนที่ขึ้นทะเบียนเข้าระบบประกันสังคม
แต่อีกร้อยละเก้าสิบหรือสามร้อยยี่สิบสี่คนเป็นแรงงานนอกระบบทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าว
ทีนี้ช่วยเหลือผู้ประกันตนเจ็ดสิบเอ็ดคนอันนี้มันเป็นไปตามขั้นตอนที่ช่วยได้
ก็คือถูกเลิกจ้างปุ๊บก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าจ้าง
เป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
แต่ลูกจ้างที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนเนี่ยค่ะ
ถ้ามีหลักฐานว่ามีการจ้างงานเกินหกเดือน
มีสลิปการจ้างงานหรือมีหลักฐานอื่นอันนี้จะถือว่าเป็นผู้ประกันตนเหมือนกันนะ
มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนเหมือนกันนะคะ

ถ้าเกิดว่านายจ้างปิดกิจการไปจริง

ลูกจ้างก็สามารถมาขึ้นทะเบียนกรณีว่างงานกับเราได้นะคะ
คราวนี้การขึ้นทะเบียนเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไข
ก็จะไม่ได้ทุกคนว่าได้กรณีว่างงาน
เงื่อนไขกรณีว่างงานคือต้องส่งเงินสมทบมาหกเดือน
กรณีว่างงานเราจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ
เป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะ
ถ้านายจ้างหนีไปหรือว่าไม่กลับมาอะไรอย่างนี้
เราก็ถือว่าเป็นการปิดกิจการ
ผู้จัดการทั่วไปของทางดารุมะค่ะ
คุณอัญพัฒน์บอกว่าวันนี้ได้พาพนักงานมาร้องทุกข์
ขอรับเงินช่วยเหลือกรณีว่างงาน
หลายคนเดือดร้อนเพราะว่าสิ้นเดือนค่าใช้จ่ายรออยู่แล้ว
แล้วมาตกงานกระทันหันนะคะ
ตอนนี้ห่วงพนักงานต่างด้าวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน

ส่วนเจ้าของดารุมะนายเมธาหรือในบอลเนี่ย

ตัวคุณอัญพัฒน์เป็นผู้จัดการทั่วไปของดารุมะใช่ไหม
เธอบอกว่าเธอเองยังติดต่อไม่ได้เลย
ที่เป็นห่วงก็คือน้องที่ไม่ได้ยื่นประกันสังคม
แล้วก็เป็นน้องที่เป็นต่างด้าวเท่านั้นเองที่แพนเป็นห่วง
แต่ท่านก็บอกเราว่าให้หาเอกสารมา
แล้วก็จะหาทางแก้ไขหาทางช่วยเหลือให้
ทีนี้คือล่าสุดมีใครติดต่อคุณบอลได้บ้างไหม ไม่มีค่ะ

ไม่มีจริงเพราะว่าแม่ทุกอย่างหายไปหมดเลย
กระทั่งหน้าฟีดหน้าเฟสมันหาอะไรไม่ได้เลย
เราส่งคุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ซอยพหนโยธิน สามสิบห้า ไปคุยกับนางเสาฝนนามสมมุติอายุ ยี่สิบ
เป็นอดีตพนักงานของดารุมะซูชิย่านรัชโยธินนะคะ
เธอก็บอกว่าเป็นพนักงานตั้งแต่รุ่นแรก
ก็รักผูกพันกับดารุมะซูชิทำงานมาเกือบสามปี

ที่ผ่านมาได้เจอกับนายเมธาหรือในบอลเจ้าของดารุมะนะคะ
ก็เจอแต่แบบเขาก็ดูเป็นคนใจดีนะ
ดูรักลูกน้องนะไม่คิดเลยว่าบอสใหญ่จะทำแบบนี้ได้
กลายเป็นพนักงานทุกคนตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว
หลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้เงินสักกระบาทนะคะ
ก็ต้องตระเวนไปสมัครงานที่อื่น

แล้วสิ้นเดือนนี้จะเอาเงินที่ไหนพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
จ่ายค่าเช่าห้องอะเพราะเงินเดือนเดือนนี้ไม่ได้แน่แน่ครับ
ค่าห้องค่าน้ำค่าไฟรวมแล้วสี่พันกว่าบาท
สิ้นเดือนนี้เธอก็ต้องไปขอเจ้าของห้องเช่าว่า
ขอผ่อนผันไปก่อนเนอะ ขอจ่ายเดือนหน้าได้ไหมครับ

ก็ตอนนี้ห้องเช่าของเธอมีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมาขออาศัยอยู่ด้วย
ตั้งแต่เจ้านายหนีไปอะ ถามว่ามีหวังไหม ที่จะได้กลับไปที่ดารุมะอีก ครับ
บอกโอ๊ยไม่มีหวังแล้ว
เงินสองพันนี้เราคิดว่ามันจะพอใช้ในการที่เราต้องไปหางานใหม่ไหม
ไม่พอค่ะก็ต้องหายืมของเพื่อนก่อนค่ะ
ซึ่งเพื่อนที่อยู่ด้วยกันในห้องอีกสองคนอันนั้นก็ทำงานที่เดียวกันไหม

ได้คุยกันไหมว่าเออเอายังไงต่อเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบโดนลอยแพร่อะ
คุยค่ะก็คือหางานใหม่กันหาด้วยกันสามคนเลยค่ะ
แล้วเราหวังว่าคือมันต้องได้แบบงานแบบ สิ้นเดือนเลยไหมหรือว่าเริ่มต้นเดือนใหม่เลย
เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะต้องแบบค้างค่าเช่าค่าอะไร
ก็ถ้าหาก็คือร้านไหนเรียกก็ไปทำเลยค่ะ
ท้อไหมมาเจอแบบเนี้ย

มีแบบว่าพากันร้องไห้ไหม ก็
เพื่อนเพื่อนหนูเขาก็ร้องไห้ค่ะ
คือเสียใจเพราะว่ามันกระทันหันใช่ไหม ใช่ค่ะ

อย่างที่ทราบนะฮะคุณบอลเจ้าของยังอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะ
ถ้าตามข้อมูลการเดินทางนะอยู่สหรัฐนะครับ
เขาบอกที่ผ่านมาก็มักจะ อยู่กับเพื่อนชายคนสนิทคนหนึ่ง
แล้วก็ใช้ชีวิตดูหรูหราหน่อย
ข้าวของเครื่องใช้จะเป็นแบรนด์เนมดัง
มีการโพสต์ข้อความนี่นาฬิการูคาเทียใช่ไหม
เรือนนี้เขาบอกสามแสนกว่าถึงสี่แสนกว่ามูลค่านี่นะ

เราก็ถามเนี่ยฮะพนักงานสามร้อยเก้าสิบห้าชีวิตนี่รออยู่นะ
จะไม่กลับมาดูแลเขาหน่อยเหรอนี่ฮะ
แต่ยังไม่มีการติดต่อกลับมานะครับ